เรื่องของเหตุการณ์อาธิกรรมกันเลยนะครับ
ข่าวแรกมาดูเรื่องของขโมยขโจนกันก่อน
แล้วก็เป็นเรื่องเตือนสำหรับโรงเรียนต่างด้วย

เพราะว่าล่าสุดถูกจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเข้าไปในโรงเรียนเซ็นคระเบียนค่ะ
ปรากฏว่าคือปลอมตัวเป็นผู้ปกครองวงกลมสีแดงเสื้อสีส้มนะ
ทำทีว่าคุยโทรศัพท์ให้แบบทุกคนเนี่ยแบบเนียนอะ
แล้วทุกคนเผลอปรากฏว่ามีจังหวะหนึ่งค่ะ
หยิบของในกระเป๋าของน้องซึ่งเป็นน้องนักเรียน
แล้วก็รีบเดินออกไปแบบนี้คุณผู้ชม

แล้วแบบนี้ค่ะแล้วก็สักพักหนึ่งเดินผ่านหน้ากล้องแล้วก็ตัดไปนะคะ
แล้วจะบอกว่าการกระทำของผู้ชายคนนี้เนี่ยจริง
จริงแล้วอาจารย์ฝ่ายปกครองแล้วก็รอปภของโรงเรียนเซ็นคาเบียลเนี่ย
เขามองตั้งแต่ต้นเขาจับตาตั้งแต่ต้นแล้วนะว่าเอ๊ะมันแปลกสุดท้ายแล้วค่ะ
ผู้ชายคนนี้เหมือนรู้ว่าถูกจับตาค่ะพยายามขี่มอเตอร์ไซค์เร่งเครื่อง
สุดท้ายคุณดูสิภาพที่เกิดขึ้นคือรอปภแล้วก็อาจารย์ในโรงเรียนนะคะ
ที่แบบจับเลยนะเนี่ย เออเขาช่วยกันเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ
โอ้โห เขาช่วยกันนะคะตะครุบตัวโจรแสบรายนี้แล้วสุดท้ายก็จับได้ด้วยนะคะ
แต่แต่น่าสงสารน้องคนหนึ่งมากโดนมอเตอร์ไซค์โดนมอเตอร์ไซค์ เฉี่ยว แล้วน้องก็ได้รับบาดเจ็บนะคะล้มทับใช่ไหม อืม
คือคนที่เอาคลิปนี้มาโพสต์แล้วก็ระบุข้อความเนี่ย
บอกว่าจริงแล้วเรื่องที่มันเกิดขึ้นอยากจะเตือนโรงเรียนต่าง
โรงเรียนอื่นให้เพิ่มความระมัดระวังแก๊งมิจฉาชีพ
หรือพวกมิจฉาชีพที่แฝงตัวมาในโรงเรียนเพื่อ
หรือค้นขโมยสิ่งของมีค่าในกระเป๋านักเรียนเพราะนักเรียนเนี่ย
มักจะชอบวางกระเป๋านักเรียนไว้ใช่ไหมแล้วก็ไปเล่นเนี่ย
โรงเรียนเซ็นคาเบียเนี่ยคือเข้าไปแล้วก็จะเป็นเวิ้งตรงนี้นะ
ผู้ปกครองได้นั่งพักแล้วก็ด้านขวามือเนี่ยจะเป็นสนามฟุตบอล
จะเป็นในส่วนของสนามกีฬาแล้วน้องก็จะเอากระเป๋าวางไว้
แล้วตัวเนี่ยก็จะไปเล่นกีฬาแล้วปรากฏว่าแล้วมันติดถนนใหญ่ด้วยไง
แล้วเข้ามาได้แต่ข้างหน้าจริงแล้วก็มีรอปภนะ
แต่เอาล่ะฝากเตือนแล้วก็ฝากเป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับโรงเรียนต่าง